คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการยกเลิกสารเคมีปราบศัตรูพืช
อย่างพวกพาราคอตแล้วก็อีกสองตัวนะครับ
ที่ตอนนี้ทางสหรัฐอเมริกาเขามีการฟ้องร้องบริษัทแล้ว
เพราะว่าถือว่าเป็นสารเคมีหรือว่ายาค่าย่า
ยาปรับศัตรูพืชที่มีอันตรายนะครับ
บ้านเรามีการตื่นตัวในเรื่องนี้
และกระทรวงอุตสาหกรรมตอนนี้ยังคงมีความกังวลอยู่
ในการยกเลิกสามสารเคมีปราบศัตรูพืชทันที
เพราะว่าส่งผลต่อเกษตรกรผู้ใช้อย่างรุนแรงทั้งระบบนะครับ
แต่ว่าทางกระทรวงเองจะมีการเสนอให้จำกัดการใช้แทนไปก่อน
โดยมอบให้กระทรวงเกษตรและสากรนะครับ
ร่างแผนควบคุมการใช้งานสารเคมีที่ถูกต้องครับ
นายมงคลพฤกวัฒนาอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม
เปิดเผยถึงผลการทำงานของคณะอนุกรรมการเฉพาะกิจ
เพื่อร่วมกันพิจารณายกเลิกการใช้สามสารกำจัดศัตรูพืช
ก็ได้แก่พาราควอตคอพาลิฟอสและก็ไกลโฟเซต
ซึ่งพบว่าข้อมูลสถิติการเจ็บป่วย
สาเหตุความเสี่ยงจากการบริโภคอาหาร
ความเสี่ยงในเกษตรกรและผู้รับจ้างฉีดพ่นสารเคมีเหล่านี้
รวมทั้งการปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อม
ยังไม่สามารถเชื่อมโยงกับการเกิดโรค

ตามที่หลายฝ่ายได้ร้องเรียนมานะครับ
หรือว่าทางกลุ่มต่างเขาร้องเรียนมาแล้ว
สารเคมีเหล่านี้ดูสิต่างประเทศเขายังยกเลิกใช้เลย
เขามีการฟ้องร้องกันอยู่บ้านเราก็ควรจะยกเลิก

เขาก็มีการเอาข้อมูลมาตรวจสอบแล้วก็มาชั่งน้ำหนักกัน
อกจากนี้องค์กรระหว่างประเทศอย่างองค์การอาหาร
และการเกษตรแห่งสหประชาชาติองค์การอนามัยโลก
ได้มีการประเมินไว้นะครับความเสี่ยงผู้บริโภค
หากได้รับสารปนเปื้อนจากการรับประทานอาหาร
ไม่อยู่ในเกณฑ์ที่ทำให้เกิดอันตรายครับ
คณะอนุกรรมการมองว่าปัญหาที่เกิดขึ้น
มาจากวิธีการบริหารจัดการ
เข้มงวดในการบังคับใช้กฎหมาย
รวมทั้งไม่นำหลักเกณฑ์วิธีการจัดการที่ดี

ทำให้ผู้ใช้ขาดความรู้
ความเข้าใจในการใช้สารเคมีเหล่านี้ที่ถูกต้อง

การทั้งนำข้าวการใช้สารเคมีทั้งสามตัวเหล่านี้
ทันทีอาจจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรง
ต่อเกษตรกรผู้ใช้ด้วยนะครับ
ตอนนี้ทางกระทรวงอุตสาหกรรมก็มีการเสนอให้
จำกัดการใช้เป็นแนวทางการแก้ปัญหาที่ตรงจุด
เช่นให้มีมาตรการทางกฎหมายในการควบคุมการจำหน่าย

จัดทำฉลากสื่อสารความเสี่ยงให้มีประสิทธิภาพเป็นต้น
นี่คือวิธีทดแทนกันนะครับ
โดยมอบให้กรมวิชาการเกษตรจัดทำแผนบริหารจัดการ
ในการจำกัดการใช้สารทั้งสามชนิดที่ชัดเจนอีกครั้ง
เพื่อเสนอให้คณะกรรมการวัตถุอันตรายพิจารณาต่อไปนะครับ

ผม ตอนนี้นะครับยังมีคนถามเยอะว่าใช้ได้ไม่ ใช้ได้นะครับใช่ ครับ
เดี๋ยวนี้เขาเลยหันมาแบบอินซีล้วนเหมือนกันก็มี

บางคนบอกว่ายังมีความจำเป็นต้องใช้อยู่นะครับ
บางคนบอกว่าเจอผลกระทบเยอะเหลือเกิน
หนังเน่าต้องตัดขาตาบอดแบบนี้นะคะ